ล่าสุดทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขายังได้มอบงบประมาณให้กับกองพันธานราบที่สอง
กรมฐานราบสิบสองรักษาพระองค์
ค่ายนิมมันกลยุทธ์เพื่อที่จะปรับปรุงสถานพยาบาล
ให้สามารถรองรับการรักษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
จะเป็นติดอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
สถานพยาบาลของกองพันทหารราบที่สอง
กรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์
ค่ายนิมมานกลยุทธ์ ตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
เปิดให้บริการด้านการแพทย์แก่กำลังพลครอบครัว
รวมทั้งประชาชนใกล้เคียงมาตั้งแต่ปี สองพัน
ซึ่งสามารถดูแลอาการป่วยเบื้องต้น
รวมทั้งลดภาระค่าใช้จ่าย
ที่ไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลในตัวอำเภอ
ที่อยู่ห่างออกไปกว่า สามสิบ กิโลเมตร
ที่จะดำเนินการคือเขาเรียกว่าช่วยบรรเทา
ช่วยบรรเทาให้กับในส่วนของน้องๆทหาร
หรือว่ากำลังพลในสิบเนี่ยได้เกิดความปลอดภัยก่อนในเบื้องต้น

ถ้าจะเห็นเข้าไปนะด้านซ้ายมือจะเป็นในส่วนของห้องผ่าตัดห้องของผ่าตัดขนาดเล็ก

เนื่องจากเปิดให้บริการมานาน

ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จึงได้พิจารณามอบงบประมาณส่วนหนึ่ง

มีความพร้อมที่จะบริการรักษาด้านการแพทย์ให้มากที่สุด
ซึ่งหลังจากได้รับงบประมาณก็ได้มีการปรับปรุงในส่วนของห้องฉุกเฉิน
ที่เป็นห้องทำแผลจากการบาดเจ็บเล็กน้อยโดยการปูกระเบื้องใหม่
เนื่องจากสภาพเดิมกระเบื้องมีสภาพที่ซุดโทรมดูไม่สะอาด
จึงอยากให้ห้องนี้ปลอดเชื้อมากที่สุด
อีกส่วนหนึ่งคือการปรับปรุงสภาพห้องน้ำใหม่
เพื่อรองรับประชาชนที่มารอรับบริการตรวจรักษา

จากเดิมที่ต้องเปิดใช้เป็นเวลาเนื่องจากขาดแคลนน้ำ

ก็มีการสร้างระบบเก็บกักน้ำ
ให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา
มีความสะดวกสบายกับแม่บ้านกำลังพล
ถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรที่ไม่มาก

เช่นถ้าเกิดเราเป็นไข้หวัดเราก็สามารถที่จะมาตรวจเช็คแล้วรับยาไปทานได้ แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่หายหมอที่นี่ก็มีความสามารถค่ะ จะมีการฉีดยาหรือว่า รักษาต่อไปเป็นขั้นตอนของคุณหมอ

สถานพยาบาลของเรามันมีงบประมาณน้อยนะคะ
ก็เลยจะติดติดขัดขัดนิดนึง

ก็ทางหน่วยพยาบาลของเรานี่ก็ส่งต่อค่ะ
การดำเนินงานของสถานพยาบาลแห่งนี้
ปัจจุบันเป็นการรักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเท่านั้น
เนื่องจากแพทย์ประจำเพิ่งย้ายออกไป
ทำให้ประชาชนมารับการรักษาน้อยลง
ทางสถานพยาบาลจึงต้องการแพทย์ประจำ
เพื่อจะให้บริการตรวจรักษากำลังพล
รวมทั้งประชาชนใกล้เคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน